คุณผู้ชมครับเรายังติดตามสถานการณ์การชุมนุมอยู่นะครับ
ก็อย่างที่เราได้ให้ท่านดูบรรยากาศของการชุมนุมไป

มีการยื่นหนังสือข้อเรียกร้องกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากนี้นะครับเป็นอย่างไรต่อนะครับ

คุณครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
อยู่ในพื้นที่ท้องสนามหลวงนะครับ
ในจุดที่มีการยื่นหนังสือแล้วก็แกนนำได้กลับออกมาแล้วเนี่ยนะครับ

ครับและเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ก็คือนางสาวปนัสยาครับที่ยื่นข้อเรียกร้องให้กับพลตำรวจโทพักขพงศ์พงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะครับ
โดยระหว่างที่เจรจาต่อรองนะครับก็ได้อ่าน ข้อเรียกร้องทั้งหมดนะครับ
ที่มีเนื้อหาสาระตามที่กลุ่มแกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมครับ
ได้ร่วมกันจัดทำขึ้นนะครับซึ่งบรรยากาศในตอนนี้ครับก็ยังคงมีตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับ
ยังคงตรึงกำลังและด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ
ก็เป็นรถประจำทางครับที่ทางตำรวจได้นำมาเป็นแนวรั้วกั้น
เพื่อป้องกันเหตุที่ ไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งหลังจากที่นางสาวปนัสยามอบหนังสือให้กับพลตำรวจโทพักขพงศ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็มีการ ตกลงเจรจากันครับว่าทั้งหมด ทางตำรวจได้รับไปเป็นตัวแทน
จะนำหนังสือเนี่ยไปตรวจสอบตามขั้นตอนนะครับ
ซึ่ง นางสาวปนัสยาก็ได้เปิดเผยภายหลังนะครับ
ว่าแม้ว่าการเจรจาเนี่ยจะไม่ได้เป็นที่น่าพอใจถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ
ซึ่งหลังจากนี้นางสาวปนัสยาครับก็จะคอยติดตามการทำงานการและขั้นตอนการตรวจสอบหนังสือที่ได้ยื่น ไปนะครับ
ซึ่งตอนนี้ครับนางสาวนัสยาก็ได้กลับเข้าไปรวมกับกลุ่มของแก่นนำแนวร่วมธรรมศาสตร์ครับ
ได้ขึ้นปลาใสอยู่บนรถซึ่งตรงนี้ครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ครับ
เดี๋ยว ทางไทยรัฐทีวีครับจะซูมภาพไปนี่คือเป็นภาพบรรยากาศสดนะครับ
ซึ่งโดยรอบพื้นที่สนามหลวงนะครับก็ยังคงมีการตรึงกำลังของตำรวจควบคุมฝูงชนอยู่ครับ
ท่ามกลางการติดตามทำข่าวของสื่อมวลชนจากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ
ที่ติดตามทำข่าวนี้อย่างใกล้ชิดครับ
ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นก่อนหน้านี้ครับ
ก็สื่อมวลชนก็ได้รับอนุญาตให้เข้าไปบันทึกภาพและบันทึกเสียงสัมภาษณ์ระหว่างการเจรจาต่อรองนะครับ
ซึ่งตอนนี้เสียงมวลชนก็ได้โหร้องด้วยความยินดี ว่า
การที่พวกเขาปักหลักชุมนุมมาตลอดระยะเวลาสองวันหนึ่งคืนนะครับ
ก็เป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่งครับ
ซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูการประชุมข้อสรุปของแกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมครับ
ว่าหลังจากนี้จะยุติการชุมนุมเลยหรือไม่นะครับ
ซึ่งเวลานี้เป็นเวลาเก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ
ซึ่งการชุมนุม ก็ เรียกได้ว่ามาถึงจุดที่ใกล้จะสิ้นสุดแล้วครับ
ก็ตอนนี้ครับเป็นเสียงโหร้องด้วยความดีใจของบรรดามวลชนนะครับ
ที่มาร่วมปักหลักชุมนุมกันตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาครับ
ซึ่ง ในตอนนี้ครับเป็นการพูดปราศัยของนายพระฤทธิชิวรักษ์หรือเพนกวินนะครับ
หนึ่งในแก่นนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมครับ
ตอนนี้นายพระฤทธิ์ครับได้กล่าวขอบคุณมวลชนทั้งหมดครับที่ได้มาร่วมชุมนุมปักหลักกัน
เรียกได้ว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของชัยชนะที่พวกเขาเนี่ยได้พยายามทุ่มเทมาตลอดทั้งคืนครับ
ซึ่งตอนนี้บรรดามวลชนที่อยู่โดยรอบสนามหลวงครับชูสัญลักษณ์ขึ้น
เดี๋ยวเราไปฟังบรรยากาศช่วงนี้กันครับ
ครับตอนนี้นายพระฤทธิ์ได้พูดให้มวลชนได้ฟังกันอีกครั้งครับว่าพวกเขาที่ปักหลักกันมาตลอดทั้งคืนครับ

ที่ท้องสนามหลวงเป็นครั้งที่สองครับและได้อ่านคำแถลงการออกไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ครับขณะนี้ครับนายพระฤทธิ์ก็ได้ประกาศชัยชนะครับ
ว่าพวกเขาเนี่ยสามารถดำเนินการปักหลักชุมนุมมาตลอดระยะเวลาสองวันกับหนึ่งคืนครับ

ได้ขอบคุณมวลชนทั้งหมดครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศสดสดครับ
รายงานสดจากท้องสนามหลวงครับ ครับ ขอบคุณครับคุณกรินครับ
ก็มีการขึ้นเวทีแล้วก็ได้พูดคุยแจ้งเรื่องกับทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
เดี๋ยวยังไงเราจะไล่เลี้ยงให้อีกทีหนึ่งนะฮะ

หลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
โดยแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมได้เคลื่อนขบวนออกจากเวทีที่ท้องสนามหลวง
หลังจากที่มีการร้องเพลงชาติร่วมกันนะครับ
ประมาณสักแปดนาฬิกาสี่นาทีเนี่ย

ว่าตั้งใจจะไปที่ธรรมเนียบองคมนตรีนะครับ
หลังจากนั้นก็มีการพูดคุยเจรจากับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะนะฮะ
ในพื้นที่ที่อยู่รัชดำเนินในนะฮะ

ที่มาเจรจากับทางรุ้งปนัสยาที่เป็นตัวแทนผู้ชุมนุม
ในการเข้าไปยื่นหนังสือข้อเรียกร้องสิบข้อเรียกร้อง

ท่านก็มาบอกมาแจ้งมาอธิบายทำความเข้าใจนะฮะ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า

กลุ่มสิบเก้ากันยาทวงอำนาจคืนราษฎรเนี่ยนะฮะสามารถยื่นหนังสือผ่านท่านก็ได้

นี่นะฮะรุ้งปนัสยาก็มีการอธิบายชี้แจงทำความเข้าใจนะครับ
สุดท้ายแล้วก็สามารถเจรจากันได้
โดยตัดสินใจนะฮะก็คือยื่นหนังสือผ่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

เพื่อให้ไป ส่งต่อหนังสือไปถึงท่านประธานองคมนตรี

เกี่ยวกับสิบข้อเรียกร้องที่ได้เรียกร้องกันไว้

นะฮะ ก็ก่อนจะยื่นหนังสือให้ก็มีการอ่านก่อน

อ่านสิบข้อเรียกร้องนะครับหลังจากนั้นผบชนก็รับหนังสือเอาไว้

ก็เอาเอกสารที่อ่านใส่ซองแล้วก็ยื่นให้

แล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันก็ถือว่าภาพที่ได้ยื่นซองนี้ให้กับผบชนก็ถือว่า
อะสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้คือมายื่นข้อเรียกร้อง

แต่ท่านก็รับปากว่าจะไปยื่นให้ตามที่ร้องมา
แล้วท่านเองก็ต้องทำตามขั้นตอน

ท่านเป็นตัวแทนรับมอบไปแล้วหลังจากนี้ก็จะไปยื่นตามขั้นตอน
ถึงคนที่ทางผู้ชมนุมได้มีการเรียกร้องมา

นี่หลังจากที่ รุ้งเนี่ย
นี่ช่วงช่วงตอนยื่นนี่ช่วง นะฮะ ใช่ครับ
อยู่ในช่วงแล้วท่ามกลางบรรยากาศเนี่ยก็มีสื่อมวลชนเนี่ยมาเป็นสักขีพยาน

ทั้งภาพแล้วก็เสียงในการเจรจาในการยื่นข้อเรียกร้องครั้งนี้ด้วย

ก็หลังจากที่ได้ยื่นหนังสือนี่ฮะถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

ไม่ได้ยื่นถึงนะผ่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ยื่นเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้เดินกลับมา

กลุ่มผู้ชุมนุมปักหลักรออยู่นะครับแถวแถวพื้นที่ท้องสนามหลวง

รุ้งปนัสยาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการกลับไป พูดคุยแล้วก็แจ้งข่าวกับทางกลุ่มผู้ชุมนุมอีกครั้งหนึ่ง

เมื่อสักครู่คุณครินกมุตโยธินก็รายงานเข้ามา

รุ้งปนัสยาบอกว่าการดำเนินการการยื่นข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมในฐานะที่เธอเป็นตัวแทนเนี่ยมันก็มีข้อจำกัด

ใช่ครับตรงนี้เลยนะฮะลุงก็บอกว่าเดี๋ยวจะติดตามความคืบหน้า
ถ้าไม่มีผลการดำเนินการอะไรเลยเนี่ย
ก็เดี๋ยวคงจะนำสารจากตรงนี้ค่ะ
ไปบอกกล่าวถึงประชาชนที่รออยู่บริเวณท้องสนามหลวง
บอกอย่างเป็นทางการกับผู้ชุมนุมอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากมีการปักหลักข้ามคืนกันมาทั้งวันทั้งคืนตั้งแต่

แล้วก็บอกว่าพี่บอกสื่อมวลชนนะเดี๋ยวเรากลับไปชุมนุมที่เวทีใหญ่อีกแป๊บนึง
ก็จะมีเรื่องต้องแจ้งกันอีกว่าหลังจากนี้จะทำไงต่อนะครับ
ทนายอานนท์นะครับนายอานนท์นำพาหนึ่งในแกนนำหนึ่งในแนวร่วม
ผู้ชุมนุม สิบเก้า กันยาทวงอำนาจคืนราษฎรนะครับ
บอกว่าก็ต้องขอขอบคุณผู้มาร่วมการชุมนุมนะครับ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย

สำหรับการชุมนุมในครั้งนี้ของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
จนสามารถผ่านขั้นตอนการยื่นหนังสือข้อเรียกร้องได้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย
หลังจากนี้ไปก็คือการรอผลของทางกลุ่มผู้ชุมนุม
เขาก็คงจะมีเงื่อนเวลาเงื่อนไขต่างของเขานะฮะ
ซึ่งต้องรอฟังบนเวทีหรือว่าการแถลงท่าทีของเขาต่อไป ใช่ครับ
ก็ยังมีการรอนะเพราะว่าพอยื่นเสร็จปุ๊บเดี๋ยวรุ้งก็ต้องกลับไปที่เวทีใหญ่นะครับ
รวมทั้งแก่นนำทั้งหมดก็ต้องเคลื่อนไปพร้อมกับรถขยายเสียงนะฮะ
ก็ต้องไปแจ้งแหละเพราะว่าบางส่วนเองก็ไม่ได้ยินว่าตอนยื่นเนี่ยได้คุยยังไงกับทางด้านของพบชน.
ซึ่งเวลานี้ เก้านาฬิกาสิบห้านาทีกระบวนการขั้นตอนเนี่ยคงจะอยู่ในช่วงที่แกนนำขึ้นรถแล้วก็ปราศัยให้ผู้ชุมนุมที่ตามมาบริเวณนี้เนี่ยนะคะ
ตามไปเจอกันที่บริเวณท้องสนามหลวงเพื่อประกาศการเคลื่อนไหวต่อไป
ส่วนการประกาศยุติการชุมนุมในวันนี้หรือไม่อย่างไรเดี๋ยวรอติดตามกัน
แต่ผมเชื่อว่าหลายท่านที่ได้เห็นภาพนี้เนี่ยก็คงจะสบายใจนะ
คือสบายใจในมุมที่ว่ามันไม่มีเหตุการณ์อะไรที่จะนำไปสู่การเผชิญหน้า
หรือว่าความรุนแรงเกิดขึ้นนะฮะ
เพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็สามารถที่จะดูแลแล้วก็อารุมอร่วยซึ่งกันและกันได้มาตลอด
ตั้งแต่การเข้าพื้นที่เมื่อวานนี้ของกลุ่มผู้ชุมนุม ครับ
ปักหลักค้างคืนอยู่หนึ่งคืนนะครับจนถึงวันนี้
นะครับ ก็คือการที่จะ ได้ยื่นหนังสือข้อเรียกร้อง ได้ยื่นแล้วนะครับ ค่ะ
แล้วก็กลับมาแจ้งข่าวกับผู้ชุมนุม ครับ นี่ตามภาพที่เห็น รุ้งขึ้นไปอยู่บนรถขยายเสียงแล้วนะฮะ
ขึ้นไปพูดแล้วมีเพนกวินมีรุ้งอยู่ด้านบนนะครับ
นี่ด้านล่างผู้ชุมนุมก็ฟังอยู่ว่าทางด้านของแก่นำจะว่ายังไงต่อ
ก็ประกาศตรงนี้เลยล่ะครับนะฮะจุดนี้เป็นจุดที่เขาเคลื่อนมาแล้วก็มาสุดทางตรงนี้แหละฮะ
ถนนราชดำเนินในอยู่ที่บริเวณฝั่งหน้าสารดีกา
แล้วก็อย่างที่คุณภาคภูมิได้บอกไปเมื่อสักครู่บรรยากาศเป็นไปด้วยด้วยความสันติ
อย่างที่เจตนารมณ์ของกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยแล้วก็เจตนารมณ์ของทางฝากฝั่งผู้ที่รักษาความปลอดภัยด้วย
บอกว่าให้ดูแลผู้ชุมนุมเนี่ยเหมือนลูกเหมือนหลานนะคะแล้วก็จะเป็นการชุมนุมอย่างสันติ
จากภาพที่เห็นตอนนี้เพนกวินกำลังพูดอยู่บนรถเครื่องขยายเสียงนะฮะ
แล้วก็มีแกนนำอยู่ที่บริเวณด้านบนนะฮะกำลังชี้แจงผู้ชุมนุมที่ที่มาในวันนี้นะฮะว่า
หลังจากนี้ยื่นเสร็จปุ๊บเนี่ยเอายังไงต่อนะฮะ
เมื่อกี้ทางด้านของตัวแทนเขารับมอบไปแล้วเขาว่ายังไงค่ะนะฮะ
เราจะดำเนินการยังไงต่อไปถ้าเกิดว่าไม่มีผลการทำอะไรเลย
ตามข้อเรียกร้องจะกลับมาใหม่วันไหน นะฮะก็ถ้าแล้วอย่างที่รุ้งได้บอกไปว่า ค่ะ
ถ้าไม่ทำอะไรเลยค่ะเดี๋ยวคงได้เห็นดีกันอืมนะฮะ
เดี๋ยวคงได้เห็นดีกันเพราะว่าต้องต้องกลับมาติดตามความคืบหน้ากันต่อนะฮะ ค่ะแต่ว่า
อันนี้เบื้องต้นก็เขาประกาศแล้วว่าสำเร็จตามเป้าหมาย
ก็ถือว่าชนะในวันนี้คือได้มายื่นแล้วนะฮะ
หลังจากนี้ก็ขั้นตอนต่อไปยังไงเราจะตามกันต่อแน่นอนคุณผู้ชมครับ